มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วครับกับการชิงแชมป์ครั้งนี้
มีเรี่ยวแรงมีพละกำลังเนี่ยต้องเร่งออกมาให้หมดครับ
เบียดฟันด้วยศอกเอาตบด้วยฮุกซ้ายคืน

ขยับกระแทกวนออกมาทีบด้วยซ้าย
อาศัยจังหวะฝีมือนะครับตอนนี้
โอ้ยกนี้เตะจังหวะสุดท้ายนี่เตะลอดการ์ดเข้าไปนะครับทางด้านบุญหลาย

ก้องฟ้าไม่ท้อครับเดินเบียดเดินบท

ด้านกล้องฟ้าเริ่มจะทำคืนได้บ้างแข้งขวาของบุญหลาย
จิ้มลำตัวเจอแข้งขวาสวนขึ้นเข้ามา

กองฟ้าดูครับไม่มีถอยจริงวันนี้
บุญหลายปากหลักรอครับแล้วถีบ
ก็ยังออกอาวุธได้ดีทั้งคู่ครับนักมวยทั้งสองฝ่าย
สมศักดิ์ศรีคู่มวยชิงแชมป์จริงๆครับมวยคู่นี้
มาครับถีบด้วยขวาบุญหลายวางด้วยแข้ง
เบียดมาแข้งขวาเอาเกี่ยวแล้วคืนอีกแล้วครับ
ก้องฟ้าเดินเบียดบุญหลายวางแข้งขวาโต้
เอาละครับ โอ้โหกรรมการดรนาคินคำศรีเตือนเลยครับ
ตั้งรับจับทางอย่างเดียวไม่ได้ครับ
แข้งของทางด้านบุญหลายยังทำงานดี
ทำได้ต้องทำเดินได้ต้องเดินครับ
แข้งขวาเกิดนี่ครับซัดคืน
เอาละครับ ปีกองเร่งแล้วครับ
มาขยับซ้ายเจอขวา

แข้งขวาของบุญหลายจับไปที่บริเวณลำตัว
ก้องฟ้าเอาคืนก้องฟ้าเดินเบียด
ครับทีบุหลายหวดเลยครับ
โดนบ้างไม่โดนบ้างเลยครับแต่ก็ขยันครับ

แข้งขวาของทางด้านบุญหลาย

โอ้โหต้องบอกว่าบีบหัวใจเลยครับ

จนถึงตอนนี้ก็ยังก้ำกึ่งคู่ขี้ใกล้เคียง

โดนแล้วก็คืนโดนแล้วก็เถียงครับ
เก็บได้เอาจิ้มหมัดสาดด้วยแข้ง

ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ
โอ้โหนี่ครับดึงแล้วคืน
แล้วก็ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ
เอาละครับครบเรียบร้อยครับกับคู่ชิงครับ
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Blue Corner, บุญหลาย ชัดชัยน้อย มวยไทย.

ได้เป็นแชมเปี้ยนพิกัดห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม
และลำดับถัดไปขอเรียนเชิญ

ให้กับแชมเปี้ยนคนใหม่ ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมแชมเปี้ยน
บุญหลาย ชัดชัยน้อย มวยไทย